คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์
ล่าสุดสดสดร้อนร้อนวันนี้เลยนะคะตัวละครหลักหลักของเรื่องนี้นะคะ
มีอยู่สี่คนด้วยกันอืมเอาจริงจริงแล้วสองท่านนี้เนี่ย
ปะทะกันโดยตรงนะคะในโลกออนไลน์นะคะ
แต่ว่าเป็นคนดังมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เรื่องราวมาทำให้มาเจอกันนะคะ
คุณโจนูโวนะคะคนซ้ายมือนะคะ คุณจรวินยูคนขวามือนะคะ
ถ้าใครได้ติดตามโลกออนไลน์ของทั้งคู่ก็จะเห็นว่าทั้งคู่ได้มีการแสดงความคิดเห็น
ในเรื่องการเมืองอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นมุมมองทางการเมืองที่แตกต่างกัน
ของทั้งสองฝ่ายคือสองคนนี้เขามีความคิดเห็นทางการเมืองอยู่คนละฝักคนละฝ่าย
ต่างกันอะแต่เขาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันนะก่อนหน้านี้เขาก็โพสต์ของเขากันทั้งคู่
ความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันอย่างสิ้นเชิง คุณโจนูโวจิรายุทธวัฒนศิลป์นะคะ
คุณจรวินยูก็คือนายวินยูวงสุรวัตรนะคะแต่ทีนี้ไม่ใช่แค่ทั้งคู่นะคะ
กลายเป็นคุณพ่อของทั้งคู่ก็มาเกี่ยวยงกับเรื่องนี้ด้วยครับ
รองศาสตราจารย์ดรโกวิทวงสุรวัตรเป็นคุณพ่อของคุณจรวินยูนะคะ
ศาสตราอาจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์เป็นคุณพ่อของคุณโจนูโวค่ะ
อาจารย์โกวิทนี่อายุเจ็ดสิบแหละส่วนอาจารย์เจริญคุณพ่อของคุณโจนูโวก็แปดสิบสองแล้วมั้ง
เรื่องราวจริงแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่คุณพ่อของคุณจรวินยูนะคะ ครับ
โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะคะข้อความบอกว่า
เบื่อที่ชอบพูดกันว่าหากทุกคนถือศีลห้าก็เป็นคนดีหมดแล้ว
เพราะมันง่ายไปเหมือนเป็นคนดีกันได้ง่าย
เพราะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกเมียคนอื่น
ไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมไรถ้านั่งหรือนอนเฉย
ก็จะไม่ทำอะไรก็เป็นคนดีกันหมดสิทำไมเป็นคนดีจึงง่ายนักนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะคะก็คือโพสต์เอาไว้แค่นี้ค่ะ
คือเราไม่รู้ว่าอาจารย์โกวิทได้สื่อความหมายไปถึงเรื่องไหน
อะไรขนาดไหน ไม่รู้จริงก็คือมีแค่นี้จริง
แต่ว่าก็กลายเป็นข่าว ทีเนี้ยก็มีเว็บไซต์ข่าวเขาก็แชร์เรื่องนี้ อืม
ครับแล้วก็มีคนที่นำข่าวจากเว็บไซต์ไปแชร์อีกทีอืม
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นนั่นก็คือคุณยุทธนามุกดาสนิท
ผู้กำกับภาพยนตร์และนักเขียนชื่อดัง ก็แชร์ข่าวข้อความที่คุณพ่อของคุณจอห์นวินยูโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นในข่าวนี้ในลักษณะที่ว่า พ่อเป็นยังไง
ลูกก็เป็นอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยพิมพ์เอาไว้ว่าอะไรเนี่ย
แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องจากสิ่งที่คุณยุทธนามุกดาสนิทได้โพสต์ไว้
ก็คือคุณโจนูโวค่ะ คุณโจนูโวไปแสดงความคิดเห็น
ถามในลักษณะที่ว่า พ่อนี่เองเคยทำประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติบ้าง
แล้วก็พูดถึงพ่อตัวเองว่าเคยรับใช้ชาติอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็พูดถึงตัวเองว่าสร้างความสุขให้กับคนในประเทศคือ
สร้างความสุขผ่านแวดวงบันเทิงทั้งดนตรีทั้งการแสดงทั้งการกีฬา
ลองอ่านดูค่ะแบบนี้ คือ โจจิรายุทธ์เนี่ย
โดยบอกว่าที่คุณยุทธนาพูดถึงเนี่ย
แล้วก็ได้ต่อเนื่องไปบอกว่าเคยทำประโยชน์อะไร
ให้กับประเทศชาติบ้างตอบมาเลยอ่าอย่างพ่อของเขาเนี่ย
เคยรับใช้ชาติ แบตมินตันไทยไประดับโลกทำงานเสียภาษีจนรีไทย
ตัวเขาเองก็หมายถึงโจนูโวก็สร้างความบันเทิงทั้งดนตรี
การแสดงและกีฬาที่สำคัญรักชาติศาสตร์กษัตริย์
ไม่ส่งเสริมคนเลว ออกตัวทางการเมืองแบบเปิดหน้าชกกันเลย
แบบตรงตรงกันเลย เนี่ย ก็ประมาณนี้ อืมประมาณนี้ประมาณนี้
ทีนี้ค่ะมันก็เลยนำมาซึ่งการตอบโต้กันไป
ตอบโต้กันมาในโลกออนไลน์นะคะ คือ ข่าวสำนักข่าวต่าง
หรือว่าข่าวทางออนไลน์เนี่ยพอเขาเห็นอันนี้
ถามถึงจรวินยูว่าพ่อของจรวินยูเป็นใครทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความเคลื่อนไหวออกมา แต่เจ้าตัวเนี่ย
เจ้าของโพสต์ต้นเรื่องเลยนะค่ะคุณยุทธนามุกนาสนิทอะ
พอมันเกิดกรณีกระแสเนี่ยนะเขาลบโพสต์ทิ้งไปแล้วนะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ทันแล้วไงเพราะว่าเขาก็แคปกันไปเต็มไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วต้นเรื่องมันก็เป็นแค่เรื่องของ
คุณพ่อของคุณจรวินยูโพสต์เรื่องศีลห้าค่ะซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดถึงใครอะค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะพอคุณโจนูโวไปแสดงความคิดเห็นใน
สิ่งที่คุณยุทธนามุกดาสนิทได้โพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะถามถึงคุณพ่อของคุณจรวิน
ว่าทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างเนี่ยนะคะก็เลยมีความเคลื่อนไหว
ล่าสุดจากแฟนเพจเฟซบุ๊กโกวิทวงสุรวัตร
ซึ่งก็คือคุณพ่อของคุณจรวินยูอะค่ะเขาก็เลยโพสต์ข้อความ
เป็นอาจารย์สอนวิชารัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง
ไทยอเมริการัสเซียภูมิรัฐศาสตร์คอลัมนิสมติชน
ตวยตูนนักเขียนเจ้าของผลงานมากมายนะคะ
แล้วก็บอกว่าทำอะไรมาบ้างต่างนานาแล้วก็เป็นนักกีฬายูโดสายดำ
ชมรมยูโดมหาวิทยาลัยเกษตร แล้วก็มีภาพค่ะ
เป็นภาพสมุดประจำตัวสมาชิกยูโดสมัยหนุ่มภาพนี้ด้วยค่ะ
แต่ว่าในเพจนี้เขาชี้แจงนะคะบอกว่าเพจนี้มีคนดูแลสองคนนะคะ
คนแรกก็คืออาจารย์โกวิทคุณพ่อของคุณจรวินยู
เขียนเองตอบเองเล่นเองส่วนอีกคนนึงก็คือแอดมิน
แต่เวลาโพสต์จะลงท้ายด้วยแอดมินทุกครั้งแต่โพสต์ในลักษณะแบบนี้
น่าจะเป็นแอดมินเป็นคนโพสต์อาจารย์โกวิทเองคงไม่มาพิมพ์
เสียเวลาโพสต์แบบนี้อันนี้เขาชี้แจงเอาไว้ในเพจนะคะ
ดูท้ายข้อความเนี่ยจะมีคำว่าแอดมิน นั่นก็หมายความว่าอันเนี้ย ใช่ค่ะ
คนเขียนแอดมินเป็นคนเป็นคนโพสต์ว่า
พ่อของจรวินยูคือใคร เป็นอาจารย์สอนหนังสือ ทำอะไรมาบ้าง
เป็นนักคิดนักเขียนอะไรก็ว่ากันไป เป็นพ่อของคุณจร ใช่ค่ะ
เป็นปู่ของวิลเลี่ยมกับไรอันเป็นตาของกระทิงอะไรก็ว่ากันไป
และเป็นนักยูโด ใช่ค่ะแล้วก็มีภาพอะไรให้ดู
เป็นภาพของอาจารย์โควิดตอนหนุ่มเป็นเหมือนกับบัตรสมาชิกชมรมยูโด
เพราะว่าอาจจะตอบว่าคุณพ่อของคุณโจเป็นนักแบตมินตันไงครับ
คุณพ่อของคุณจรก็บอกก็เป็นนักกีฬานะนักกีฬายูโดสายดำเนี่ยค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะก็มีการโพสต์ต่อด้วยนะคะว่าดูอาจารย์ตีปิงปองรอสองทุ่มคืนนี้
มาดูพ่อลูกเขาคุยกันแฮชแท็กหาเรื่องเป็นชื่อรายการนะคะ
ที่คุณจรวินยูชื่อว่าหาเรื่องคุยอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีเหมือนกับบทสัมภาษณ์ที่ลูกสัมภาษณ์พ่อ อะลองไปดูคลิปกันก่อน
เนี่ยค่ะก็เป็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาซึ่งจริงแล้ว
อย่างที่บอกว่าเอ๊ะต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรหนอนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะพอเห็นการตอบโต้กันไปมาแบบนี้
ก็มีคนที่สนับสนุนฝั่งนี้สนับสนุนอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้รายการหาเรื่องที่คุณจรวินยูสัมภาษณ
เขาก็สัมภาษณ์หลายคนทำรายการในโลกออนไลน์ คือคลิปคลิปเนี้ย
มันจะแสดงให้เห็นว่าความคิดเห็นทางด้านการเมือง
หรือว่าการแลกเปลี่ยนกันเวลาคุยกันระหว่างพ่อลูก
คืออาจารย์โกวิทกับคุณจรวินยูเนี่ยเป็นอย่างไร
ทางเพจเฟซบุ๊คของอาจารย์โกวิทเขาลงไว้นะ
เดี๋ยวลองฟังสักนิดหน่อยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
การยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย
สามารถกลับมาแบบปี หนึ่ง ห้าได้ หนึ่ง ห้า
เราก็ควรจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่คสชออกสิ
นี่ไงก็มันเป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วพวกคุณกำลังทำผิดอยู่

ในที่สุดสิ่งที่มันขัดกับธรรมชาติ

ถึงจะตะแบงไปขนาดไหนก็ตามแต่
ใช้ไม่ได้ห่วยแตกแก่แล้วเว้ย

เพราะฉะนั้นคือการที่บอกว่าเป็นที่หนึ่งของรุ่น

ไม่ได้วัดอะไร อืม

มันก็เห็นได้ชัดเจนแหละว่ายังไงซะ
แนวความคิดเรื่องการเมืองของ

ก็คงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั่นแหละ

เป็นเพราะว่าความคิดเห็นแตกต่างกัน

คือคนที่อ่านข่าวเรื่องนี้

ซึ่งหลายคนก็แสดงความเห็นว่า

ไม่เหมือนกันได้แตก ต่างกัน ได้แต่ก็สามารถแสดงออกกันอย่างสร้างสรรค์ได้ ใช่ ค่ะ
และ มันควรจะ ไปถึงคุณพ่อกันหรือไม่อย่างนี้ใช่ไหม
มันควรจะพาดพิงไปถึงคนอื่นหรือไม่หรือแม้แต่คุณพ่อของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้
มันก็เลยเลยเถิดกันไปเลยทีเนี้ย เราเองก็ไม่อยากจะไปใส่ฟืนเติมไฟให้เหตุการณ์นี้นะคะ
เล่าสู่กันฟังว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์
แต่ว่าทีนี้ค่ะหลังจากมีการโพสต์อะไรต่างทางฝากฝั่งของคุณจรวินยูแล้วก็เรื่องของคุณพ่อเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์กลับมาอีกนะคะเป็นการทวิตข้อความจากคุณพ่อของคุณโจนูโวนะคะ
อาจารย์เจริญวัฒนศิลป์ก็ทวิตข้อความบอกว่าถ้าคนดีด่าว่าเราเราต้องรีบสำรวจตัวเอง
แต่ถ้าคนไม่ดีด่าเราเราต้องกระหยิ่มใจภูมิใจแสดงว่าปรัชญาแนวคิดของเรา
กับวิถีการดำเนินชีวิตของเราได้มาถูกทางแล้ว แล้วก็ตอบคำถาม
คนที่เข้าไปขอให้ชี้แจงเรื่องของการเป็นนักกีฬาเนี่ยนะคะ
ก็ตอบว่าผมเป็นนักกีฬาทีมชาติระดับโลกรับใช้ชาติมาสิบเอ็ดปี
ได้รับทุนพระราชทานไปศึกษาต่อที่อังกฤษประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้
พอเป็นนายกสมาคมทรงโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมสนับสนุนวงการแบตมินตันไทย
ผมไม่มีวันทำไม่ดีแบบที่คนไม่ดีเขาทำ
หรือกล่าวหาผมหรอกสุจริตชนทั่วโลกรู้ความจริงดีอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แล้วก็มีการพาดพิงถึงอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์เกี่ยวกับเรื่องของแบตมินตัน
คือสิ่งที่อาจารย์เจริญได้ทวิตข้อความในครั้งนี้เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างโจนูโวลูกชายกับจรวินยู
อะไรเลยฮะแต่ว่าอาจารย์เจริญเนี่ยดูแล้วผมว่าน่าจะสื่อความหมายถึงกรณีการมาคอมเมนต์และการวิพากษ์วิจารณ์
แล้วพาดพิงมาถึงอาจารย์เจริญเพราะว่าคุณโจนูโวบอกให้ทราบว่าคุณพ่อเนี่ย
เคยทำประโยชน์อะไรบ้าง ใช่แต่ว่ามีคนเนี่ยไปพาดพิงว่า
มันเคยมีปัญหาเกิดขึ้นตอนที่อาจารย์เจริญเป็นนายกสมาคมแบตมินตัน
แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลนักกีฬา
หรือว่าเบี้ยเลี้ยงอย่างนี้อาจารย์ก็เลยจะสื่อความหมายมาตรงนี้ทั้งหมดเลย
คนที่เขาไปถามไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสมาคมแบตมินตัน
แต่ว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็บอกว่าขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจ
แล้วก็ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ก็น่าจะเป็นการดำเนินการคนที่ไปแสดงความคิดเห็นอย่างไม่เหมาะสม
เป็นการกล่าวหากันอะไรแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะจะดำเนินการทางกฎหมายนะคะ
ทีนี้ค่ะก็มีคนติดแฮชแท็กกันเยอะเลย
มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ

เพราะว่าก็ต้องยอมรับแล้วว่าคุณโจนูโวเองก็ถูกกระแสวิภาควิจารณ์เยอะอยู่
แล้วก็มีแฮชแท็กอย่างเช่นโตไปไม่โจอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วว่าเขาจะมุมฝั่งไหนใช่ไหม ฝั่งที่เขาสนับสนุนจอห์นวินยูอันนี้ก็มีนะครับ
ทั้งสองคนเองเนี่ยอย่างคุณจรวินยู ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเองเราก็พยายามติดต่อ
เพื่อจะสอบถามความเห็นว่าเออมันไปกันใหญ่แล้วเนี่ยมันตกลงยังไงกันรู้สึกวันนี้จะอัดรายการทั้งวัน
ก็เลยไม่ได้พูดคุยอะไรกัน ส่วนเฟซบุ๊คของคุณโจนูโวค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราลองตรวจสอบเข้าไปดูเหมือนกับขึ้นว่าเป็นไพรเวท
เฟซบุ๊คตรงหน้าวอลแล้วเข้าไปพิมพ์อะไรเยอะคุณโจนุโมงแบบ ปิดซะเลยดี
ก่อนช่วงนี้พักก่อนนะขณะที่ บอกกรลายจุด
นายสมบัติบุญงามอนงอันนี้เขาก็ อยู่ฝั่งไหนก็คงจะทราบ
ท่าทีหรือว่าความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันอยู่เนี่ย
วันนี้ก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว นะ บอกว่าถ้า ค่ะ
โจนูโวจะเคลมว่าการเล่นดนตรีขายบัตรขายเทป
เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติโดยการสร้างความบันเทิง
ก็อยากจะบอกว่าพฤติกรรมทางการเมืองของโจได้หักลบกลบหนี้สิ่งนั้นไปหมดแล้ว
ก็เลยต้องพูดถึงเรื่องของคุณพ่อว่าเคยทำอะไรไว้ แต่การดูแคลนผู้อื่นโดยยก
เรื่องการทำประโยชน์ให้กับประเทศอะไรบ้างไม่ควรนำมาเป็นเหตุผลในการโต้เถียงทางการเมือง
แม้จะมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์หรือเห็นต่างกับจรวินยู
แต่แทนที่จะไปโต้แย้งประเด็นที่เห็นต่างกลับมายกย่องตัวเองเนี่ย
เขาก็มองว่าเขาไม่เห็นด้วยนี่นะฮะ ค่ะ เห็นต่างได้ไม่เป็นไร
แต่อย่าแตกแยกแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ ณขณะนี้
กระแสเรื่องนี้ยังหยุดอยู่ตรงนี้อยู่ นะ ใช่ค่ะ
แต่มันก็ทำให้เห็นอะไรบางอย่างนั่นแหละนะ
เกี่ยวกับการเมืองไทยในช่วงเวลานี้นะครับ